มาเริ่มกันที่ข่าวแรกนะคะเป็นเรื่องราวของอดีตคนเคยรัก
แต่หวนกลับมาเจอกันอีกครั้งอย่างสาวแก้วจริญญาแล้วก็พี่ป้องนวัดค่ะ
ใครบอกว่าเลิกกันแล้วจะมาเจอกันอีกไม่ได้
จะมาเจอกันแบบดีอีกไม่ได้
นี่ต้องบอกว่าเป็นอีกโมเมนต์ที่น่ารักของคนคุ้นเคยกัน
สำหรับนักแสดงสาวแก้วจริญญาค่ะก็มีโอกาสเดินแบบคู่กับอดีตแฟนนุ่ม
ป้องนวัดนะคะแล้วก็ฝ่ายชายเนี่ยมีการพายมือประคองเจ้าตัวบนแคทวอล์กด้วยจ้ะ
แฟนเนี่ยก็กรี๊ดกันสนั่นเลยนะคะ
แก้วบอกอย่างนี้คุณจริงก็รู้สึกเขินอยู่เล็กน้อยนะคะ
ซึ่งเอาจริงความสัมพันธ์ตอนนี้ยังคงเป็นพี่น้องที่ดีต่อกัน
เพราะว่าเรื่องหัวใจตอนนี้แก้วเองก็มีคนรักคนใหม่แล้วนั่นเองนะคะ
ตอนนี้กำลังปลูกต้นรักกันอยู่กับนักดนตรีหนุ่ม
บอกว่ามีการเติมความหวานให้กันด้วยการออกทริปต่างประเทศบ้างอะไรบ้าง
ก่อนจะบอกถึงสถานะว่ายกให้ฝ่ายชายเป็นคนพิเศษค่ะ

แล้วก็ทางผู้ใหญ่เขาก็คงติดต่อมาว่าอยากได้
แล้วพอเขาจับมือปุ๊บเขาเขินเลย

ก็ถ้าไม่มีคนกรี๊ดก็คงไม่เขิน

ค่ะ ค่ะ บาส

ก็มีบอกก็มีบอกค่ะว่าเออทำงานนะ
แล้วเขาว่ายังไงล่ะ

อย่างที่บอกว่าเราชอบท่องเที่ยวอยู่แล้ว

ก็ได้มีแบบโอกาสได้ไปด้วยกัน
เวียดนามร้อนค่ะ อากาศร้อนมาก
คุณแม่ก็โอเคนะคะคุณแม่ก็แล้วแต่เราอยู่แล้วด้วย

ก็เป็นคนพิเศษก่อนแล้วกันค่ะ
ดูจากแววตาและรอยยิ้มมุมปากแล้วนั้น

ก็ถือว่าโอเคแล้วแหละเพราะว่ายังไงมันมีผู้จัดการคนเดียวกัน

มีปัญหาอยู่แล้วนะที่สำคัญเรื่องงานตอนนี้
สาวแก้วเป็นไงกับบทบาทล่าสุด

แก้วจริญญาลืมภาพวัยใส

ลองติดตามกันดูแล้วกันว่าอีกหนึ่งความสามารถของแก้วจริญญา
ในการแสดงบทที่พลิกบทบาทอยู่เหมือนกันค่ะ